ดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะคะเป็นเรื่องราวที่น่าอับอาย
แล้วก็เรื่องเฉาอีกแล้วสำหรับคนไทยหนุ่มใหญ่ชาวฟินแลนด์ค่ะ
มีการโพสต์คลิปคลิปหนึ่งไปประจานไปแฉพฤติกรรมของคนไทย
ที่ไม่น่ารักเอาซะเลยนะคะเป็นคลิปแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะ
โอ้โห โอ้โห นี่ไง นี่ไง คุณคิดดูนะขนาดว่าเอาไม้กั้นเนี่ย
กั้นทางรถไฟแล้วนะก็ยังไม่วายอะค่ะ
ขับฝ่ากันไปฝ่ากันมาแบบนี้คือคนฟินแลนด์คนนี้เนี่ยหนุ่มฟินแลนด์คนนี้เนี่ย
เขาอุตส่าห์จอดรอนะแต่ทำไมเหตุฉะไหนเล่า
คนไทยที่อยู่ในประเทศไทยทำไมถึงไม่หยุดรถอะ
คนที่นำมาโพสต์เนี่ยก็คือนายมาโกฮายาเน่
เป็นชาวฟินแลนด์นะคะอายุห้าสิบสองปีเขาเล่าเหตุการณ์บอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สามมิถุนายนที่ผ่านมา
ระหว่างที่ตัวเขากับเพื่อนเดินทางกลับมาจากทำธุระ
ในอำเภอกันธรารมจังหวัดศรีสเกต
ซึ่งเขาต้องขับรถผ่านทางข้ามรถไฟ
แต่พอมีไม้กั้นกั้นลงมาแบบนี้
เขาก็เลยหยุดรถเป็นคันแรกเพื่อจะรอ
รอให้ขบวนรถไฟมันผ่านไปแบบปกติ

แต่ขณะนั้นกลับมีรถยนต์รถจักรยานยนต์นะคะ
ขับแซงเพื่อฝ่าไม้กั้นทางรถไฟ
โดยไม่เกรงกลัวอันตรายคุณดูนะรถไฟมาเร็วและรัวแบบนี้ค่ะ
เขาก็เลยถ่ายคลิปวีดีโอแล้วนำมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
เพื่อต้องการอะไรอย่างแรกเลยต้องการเตือนสติคนไทย
ว่าการกระทำแบบนี้เป็นการฆ่าตัวตายแบบหนึ่งชัด
ความต้องการที่สองคือต้องการที่จะแชร์เรื่องราวที่เกิดขึ้น
ให้ทุกคนได้เห็นความจริงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนี่ไง
ถึงบอกว่าหน้าอับอายหน้าขายหน้าไง
แล้วก็เป็นการเตือนด้วยนะคะว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย
ควรที่จะใจเย็นอดทนรอให้รถไฟมันผ่านไปก่อน
ไม่ควรฝ่าฝืนกฎระเบียบใด
อยากเห็นคนไทยรักษาวินัยและปฏิบัติตามกฎจราจร
เพื่อจะได้มีชีวิตยืนยาวทานโทษ
คนไทยเนี่ยคือก็ควรรักษากฎเนี่ยไม่ควรให้ต่างชาติมามาสั่งมาสอน
คงคิดว่าชินชินไม่เป็นไรหรอกอะไรแบบนี้

แล้วก็เห็นไหมตอนที่ต่างชาติเขาดูคลิปคือมือแบบว่าแบบกุมขมับ
Oh my god Thailand only นี่เหรอไทยแลนด์ ป ระมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ